ลุ้นเกมแรกของธีรสินแดงดาอย่างเป็นทางการในการลงเล่นให้กับ
ชิมิสุเอสพาวต้นสังกัดใหม่ของเขานะครับ
เพราะว่าน่าจะมีลุ้นในการลงเล่นศึกลูวันครับนะครับ
ที่จะเป็นฟุตบอลถ้วยรายการแร
ซึ่งธีรสินเนี่ยน่าจะมีลุ้นในการเล่นเป็นหัวหอกนะครับ

ธีรสินเปิดตัวย้ายจากเมืองทอง
ไปด้วยสัญญาถาวรแบบสองปีซื้อขาดกันเลยนะครับ

ซึ่งหมายเลขนี้เคยเป็นหมายเลขของชินจิโอกาซากิ

แล้วก็เป็นหมายเลขตำนานของสโมสร
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นย้ายไปนะครับ
ค้าแข้งแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทางเลสเตอร์
อยู่ในชุดแชมป์พรีเมอร์ลีกของอังกฤษด้วย

นัดแรกด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
ถ้าเป็นเวลาไทยก็คือเที่ยงตรงนะครับ